ไปดูเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมเรื่องราวดราม่าว่อนโซเชียลเลยนะคะ
มีหนุ่มเจ้าของร้านขายสเก็ตบอร์ดและเซิร์ฟสเก็ตค่ะเขาบอกว่า
ชาวเน็ตเลยมาถล่มยับเลยนะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ภาพขณะถูกตำรวจ
กองบังคับการปราบปรามความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค

พร้อมกับของกลางก็คือสเก็ตบอร์ดและเซิร์ฟสเก็ตที่กำลังฮิตกันนี่แหละ

เป็นเจ้าของธุรกิจขายสเก็ตบอร์ดและเซิร์ฟสเก็ตแต่ถูกจับ
เพราะไม่รู้ว่าการขายเครื่องเล่นชนิดนี้
กฎหมายกำหนดให้เป็นสินค้าที่ควบคุมฉลาก
หรือต้องติดฉลากและคำเตือนตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค
พอชาวเน็ตทราบนะโอ้โห

ทำนองว่าใครจะไปรู้ว่าขายสเก็ตบอร์ดและเซิร์ฟสเก็ตต้องมีฉลากติดด้วย
นั่นน่ะสิฮะและที่สำคัญคือเขาติงเป็นเรื่องของเศรษฐกิจไง
ว่าแบบเศรษฐกิจแบบนี้จะมาเอาผิดกันอีกเหรอนะใช้วิธีตักเตือนดีกว่าจับกุมไหม
ทีมข่าวเลยไปสอบถามทางตำรวจตรีณัฐชัย ชาวนาใสนะคะซึ่ง เป็นผู้บังคับการปคบ. อืมอืม ครับ
ท่านบอกว่าเป็นกฎหมายที่มีมานานแล้วนะเรื่องนี้ของเล่นที่มีล้อ
สเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตต้องติดฉลากและคำเตือนสินค้าให้ถูกต้อง
ถ้าหากว่าเป็นร้านเล็กเล็กก็จะใช้วิธีการตักเตือนก่อนแต่กรณีนี้ที่จับเนี่ยนะ
เขาบอกว่ามีของในโกดังจำนวนมาก ก็เลยต้องจับและปรับตามกฎหมาย อืม
ไม่ได้จงใจกลั่นแกล้งหรือเลือกปฏิบัติแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นอะอืม
ศึกษากันให้ดีแล้วกันนะ สำหรับใคร ที่จะขายหรือว่าใครที่ จะซื้อเออ แต่ บางทีคนก็ไม่รู้
บางทีคนเขาไม่รู้เนอะต้องบอกข้อมูลกันก่อนนะครับ